เชียงรายจะเปิดบ้านพบกับการท่าเรือนะครับ
เพราะว่า ถูกแซงจ่าฝูงไปแล้วนะครับ
ฟุตบอลไทยลีกนัดที่สิบสามนะครับประจำวันอาทิตย์นะครับ
อันดับเจ็ดที่มีสิบแปดแต้มจากสิบสองนัด
แต่ก็จะได้ธนศักดิ์ศรีสายแนวรับจอมเก่ากลับมาจากโทษแบนเช่นกันนะครับ
ส่วนคนอื่นอย่างพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลก็ต้องลุ้นเช็คความฟิต
กลับมาช่วยทีมได้หรือไม่นะครับแล้วก็ยังมีศิวกรเตียตระกูล
พร้อมผนึกกำลังกับบิโลซีมาที่ยิงไปแล้วแปดประตูครับ
ส่วนทีมเยือนนะครับสารวุฒิพันธ์ของการท่าเรือนะครับ
เกมล่าสุดกลับมาคุมทีมนัดแรกแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
เกมนี้ไม่มีโกสุนกีกองกลางที่ได้รับบาดเจ็บหัวไหล่นะครับ
โดยคาดว่าธนบูลเกษารัฐก็มีโอกาสที่จะลงสนามนะครับ
ส่วนตัวความหวังก็ยังมีบดินผาราสเกลซัวเลส
ผลงานรูปการณ์ที่แล้วเนี่ยเจอกันนะครับที่บ้านของเชียงราย

ส่วนเล่นที่บ้านของการท่าเรือเชียงรายบุกมาเอาชนะการท่าเรือหนึ่งต่อศูนย์
ดูโปรแกรมถ่ายเท่าสดในวันนี้กันหน่อย
ราชบุรีพบกับนครราชศรีมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที